ว่ากรณีที่รถแดงไม่ได้หลบเนี่ย
จริงมันเป็นเรื่องของปัญหาส่วนตัวในอดีต

เพราะว่าคนขับรถแดงเนี่ย
เคยเป็นแฟน

ก็คือคุณจิรากรแซ่ตั้งหรือว่าคุณเอ็กซ์
ที่เป็นหัวหน้าฝ่ายรถพยาบาลนั่นเองนะคะ
ก็ฝั่งของรถฉุกเฉินเขาชี้แจงล่ะนะฮะ
เดี๋ยวฟังในมุมของคนที่อยู่ในรถ

เพราะเอิญคนขับรถก็คือคุณจิราพรจุ้ยเสงี่ยม
หรือว่าคุณแก้วลางาน
ก็ยังไม่มีใครเจอในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับ
ส่วนคนที่นั่งมาคู่กันนะครับ
นายพานุวัฒน์ศรีเจริญนะครับ
ซึ่งเปิดกระจกรถลงมามองรถฉุกเฉินเนี่ย
แล้วก็โพสต์ข้อความในตอนแรกบอกว่า
อ้าวก็ไม่ได้เป็นรถฉุกเฉิน

ไม่ได้รับผู้ป่วยมาอย่างเร่งด่วนจะไปหลบทำไมอะไรยังไง
วันนี้เขาได้ออกมาชี้แจงนะครับ
เผยแพร่คลิปของนายพานุวัฒน์ศรีเจริญคนนี้ครับ
นายพานุวัฒนศรีเจริญนี่เป็นเจ้าหน้าที่วิทยุสื่อสาร
ของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ

ซึ่งเป็นแฟนของหญิงคนขับรถเก๋งสีแดง
โดยเพจระบุข้อความบอกว่า
นายพนุวัฒน์ขอใช้พื้นที่เพจ
ในการขอโทษทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
วิงวอนหากทำสิ่งใดที่ผิด
ตำหนิไปยังฝ่ายหญิงและครอบครัว
โดยจะขอยอมรับความผิดไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับ
นายพานุวัฒน์นอกจากเปิดเผย
เปิดใจกับทางเพจแห่งนี้แล้ว
ยังได้เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
โดยได้กล่าวขอโทษสังคมครอบครัวผู้สูญเสีย
แล้วก็หน่วยงานต้นสังกัดก็คือสพช.
พร้อมกับชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าแบบนี้ครับ
เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์จริง
ขณะเกิดเหตุกำลังนอนหลับอยู่ในรถคุณอริยา อ่า ค่ะ
อยู่แถวเดินทางไปอยู่แถวปากช่องนะครับ

เมื่อประสบเหตุการณ์ที่มีรถฉุกเฉินขับไล่ตามหลังมา
แฟนสาวได้ปลุกให้ตนตื่น

นะฮะแล้วตนก็เห็นว่ารถณขณะนั้นถูกจี้ตูดเรียกง่าย
จนไม่สามารถที่จะหลีกทางได้นะครับ

มองไปทางซ้ายก็เจอรถบรรทุก

ข้างหลังก็จี้มาแบบกระชั้นเลย

ไปเส้นทางนี้เป็นครั้งแรก
ก็เลยไม่มีประสบการณ์ในการเดินทางเส้นทางนี้
เขาเองก็เพิ่งถูกปลุกให้ตื่นนะครับ
ก็เลยมองว่าไม่สามารถหลีกทางได้
ตัดสินใจเปิดกระจกแล้วเท้าแขนออกมา

ให้รถฉุกเฉินเนี่ยเบี่ยงออกไปทางซ้าย
กำลังจะทำกำลังจะยื่นแต่ยังไม่ได้ยื่นนะ

กำลังเปิดกระจกแล้วเท้าแขนจะจะยื่นมือไปแล้ว
จะยื่นแขนไปแล้วเพื่อจะให้สัญญาณว่าเบี่ยงไปทางซ้าย
ปรากฏว่าเป็นจังหวะที่รถฉุกเฉินเนี่ย

แล้วเขาก็มองไปที่กระจกมองข้างหลังเนี่ยนะ
เห็นว่าคนขับรถฉุกเฉินยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพ

ด้วยความเร็วที่เขากระชั้นชิดมานะ

เขาบอกว่าตามแต่ว่าไม่แน่ใจว่าช่วงไหน
ว่านานหรือไม่นานอะไรยังไงผมไม่ทราบ

ภาพมันก็คือประมาณนั้นแล้วครับ
ที่ผมตื่นขึ้นมาแล้วผมกดกระจกแล้วเพื่อจะยื่นมือออกไปเพื่อส่งสัญญาณ

คือมือที่กระเท้ากระจกแล้วก็หันไปมองเขา
คือว่าเขาภาพที่เห็นคือเขาขับรถมือนึงแล้วถ่าย
ถ่ายถ่ายรูปผมเนี่ยด้วยโทรศัพท์

ทันทีที่ผมรู้เนี่ยผมก็เสียใจนะครับ
ก็อยากจะฝากทางไทยรัฐทีวีตรงนี้เลยนะครับผม

ขอโทษคุณลุงขอโทษญาติคุณลุงนะครับ

ตัวผมเองเนี่ยและแฟนเนี่ยก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเลย
โดยตัวผมเองเนี่ยทำงานอยู่ในระบบด้านนี้
ผมก็ไม่มีเจตนาที่จะไปขวางหรืออะไรนะครับ
เราไม่ได้มีเจตนาตรงนั้นเลย

เพิ่งขับรถไปในเส้นทางนั้นในครั้งแรก
ครั้งแรกจริงเพราะว่าผมพยายามให้เขาเนี่ยไปเป็นเพื่อน
ไปเป็นธุระไปธุระของผมที่โคราช
เขาก็บอกว่าเขาตกใจเขาทำอะไรไม่ถูกเขาถึงปลุกผมขึ้นมา

เพราะว่าผมก็พยายามหาจังหวะบอกให้เขาเข้าซ้ายเนี่ย
ที่พยายามหาจังหวะที่อย่างที่บอกว่าตื่นมามันเข้าไม่ได้จริงๆ
เพราะมันมีรถบรรทุกมาเยอะมากมันเข้าไม่ได้แล้วข้างหน้าก็มีรถ

สภาพจิตใจของแฟนผมตอนนี้นี่คือแย่มากนะครับ
แย่มากจริงๆเลยว่า เขาโดนโจมตีหลายทาง นะฮะ
มันก็มีผลกระทบกับตัวเขา ไปขุดคุยประวัติเอาเลขบัตรประชาชนอะไรขึ้นมา
เผยแพร่เบอร์โทรศัพท์ของผมเองผมก็โดนครับ
เฟซบุ๊คของแฟนผมนี่โดนยิงปิวตั้งแต่วันแรกเลย
แล้วของผมก็ตามไปติดคือเราไม่มีโอกาสได้ชี้แจงเลย

นี่ก็คือสิ่งที่คุณพานุวัฒน์ได้ชี้แจงแล้วก็ฝากขอโทษผ่านไทยรัฐทีวีไปยังทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะฮะ ค่ะ
แต่มันก็มีคำถามคุณอริยาว่าเอ๊ะแล้วทำไม ไม่ชี้แจงด้วยการโพสต์แบบนี้ลงในเฟซบุ๊คตั้งแต่แรก

เนื้อหามันคนละเรื่องเลยมันขัดแย้งกันเลยนะครับ
คุณพนุวัฒน์ก็บอกว่ายอมรับว่าตอนที่โพสต์เฟซบุ๊กลงไปเนี่ยตอนนั้นยอมรับว่าโกรธ
โกรธที่ถูกรถพยาบาลมาขับจี้รถของแฟนนะครับ
ในฐานะที่ตนก็เป็นหัวหน้าครอบครัวก็อยากจะปกป้องแฟน
แต่ก็ขอโทษในสิ่งที่ทำลงไปเพราะว่ายอมรับว่าขาดสติยังคิดจริง
เป็นการโพสต์ที่มีถ้อยคำที่รุนแรงแล้วก็กระทบกับหน่วยงานอื่นจริง
ส่วนประเด็นที่สื่อสังคมออนไลน์ออกมาขุดคุยออกมาแฉว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัว
ของคนขับรถเก๋งกับบริษัทที่เป็นรถฉุกเฉินนะฮะ
คุณพนุวัฒน์ยืนยันว่าเขาไม่รู้จักกับคนขับรถนะ
เพราะฉะนั้นไม่มีเรื่องส่วนตัวแน่นอนแต่ยอมรับว่ารู้จักกับคนบางคนในบริษัทเจ้าของรถ
เวลานั้นเราคือหัวหน้าครอบครัว ในรถ ลูกอยู่นอนอยู่หลังรถ แฟนเราขับ เราเป็นหัวหน้าครอบครัวนะเวลานั้น ด้วยความที่ว่าเราตื่นขึ้นมาแล้วเห็นภาพรถพยาบาลจี้ตูดขนาดนั้น โดยที่เราไม่สามารถไปได้เนี่ย ด้วยความโกรธอะมันมีมันมีอยู่ในใจทุกคน แต่เราไม่รู้ตอนแรกเราไม่รู้ ผมไม่ทราบเลยว่ารถพยาบาลคันนี้เป็นรถของอะไรที่ไหนยังไง
จนภาพที่ปรากฏว่าผมยกมือเพื่อจะชี้แต่ว่ายังก็ยังไม่ได้ชี้
พอผมยกมือขึ้นปุ๊บเขาเห็นปุ๊บแล้วเขาก็เอาเอากล้องลง นะครับ
แล้วเขาก็ผ่านไปเราจึงรู้ว่าอ๋อ นี่ ไม่ประมาณว่าไม่ใช่รถ รถ อะไรขนาดนั้น
ไม่ได้เร่งด่วนอะไรขนาดนั้นนะฮะในโดยทั่วไปที่เขาเข้าใจกัน
แต่โดยสัญชาติยานเนี่ยเราก็ต้องหลบอยู่แล้วนะครับ
และผมก็อยาก ชี้แจงนะครับขอโทษ องค์กรของผมด้วย
ขอโทษสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติขอโทษท่านเลขา ขอโทษท่านรองเลขา
และเจ้าหน้าที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติทุกท่าน
ที่ตัวของผมเองเนี่ย โพสต์ข้อความโดยที่ขาดสติ
ยังคิดบันดาลโทษะทำให้ขาดสติในการโพสต์ข้อความ
จะใช้ข้อความที่หยาบคายไม่รุนแรง หยาบคายรุนแรงและไม่เหมาะสมนะครับ

กับคนขับนั้นไม่รู้จักเลยครับไม่รู้เลย
บริษัทเจ้าของรถก็ก็คือไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่คือถามว่ารู้จักผมรู้จักเป็นบางคน
ก็เป็นบางคนแค่เป็นรู้จักกันธรรมดาเฉยแค่นั้นไม่มีอะไรครับ
หลังจากที่มีข่าวตรงนี้ก็ได้สอบถามแล้วเขาก็บอกว่าไม่รู้จัก
ยืนยันว่าไม่รู้จักผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันครับ
ก็เป็นคำชี้แจงทั้งหมดของคุณพนุวัฒน์นะครับ
เอาเป็นว่าถ้าเป็นในเรื่องของที่ทำงานก็คือสพชที่เป็นหน่วยงานต้นสังกัดของคุณพนุวัฒน์เนี่ย
ตอนนี้หน่วยงานต้นสังกัดจะตั้งกรรมการมาตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับ
ซึ่งตัวเขาบอกว่าก็ยอมรับทุกอย่างแหละไม่ว่าจะมีโทษอย่างไรออกมานะครับ
แต่ก็วอนสังคมขอให้เข้าใจแล้วก็ยังเชื่อมั่นในการทำงานของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติต่อไป
เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาไม่เกี่ยวกับองค์กรนะครับ ค่ะ